วันนี้สิ่งแรกที่อยากจะบอกกับคุณผู้ชมคือมติของสบค นะฮะ
เพราะว่าจากวันที่หนึ่งพฤษภาคมวันแรงงานไปต้นไปนะครับ
ไม่มีแล้วพื้นที่ควบคุมสูงสุดนะฮะแล้วทุกจังหวัดสามารถเปิดร้าน
ให้ดื่มให้กินยาวยันเที่ยงคืนได้เลยครับคุณผู้ชมครับ
แม้ว่า แม้ว่ายอดผู้เสียชีวิตตอนนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คนต่อ ในในวันนี้นะ ฮะ อืม ค่ะ
เอาละที่ประชุมสอบคอชุดใหญ่นะฮะเห็นชอบ
ปรับระดับพื้นที่ควบคุมสถานการณ์โควิด สิบเก้า
เป็นพื้นที่สีเหลืองเฝ้าระวังสูงหกสิบห้าจังหวัดด้วยกันครับ
แล้วก็พื้นที่สีฟ้านำร่องท่องเที่ยว สิบสอง จังหวัด
โดยไม่มีพื้นที่สีแดงเข้มควบคุมสูงสุดและเข้มงวด
เริ่มตั้งแต่หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเป็นต้นไป
เท่ากับว่าเท่ากับว่าขณะนี้
พื้นที่ควบคุมสีส้มทั้ง ยี่สิบ จังหวัด
ได้ปรับพื้นที่ลงทั้งหมดแล้ว
เช่นเดียวกับพื้นที่นำร่องท่องเที่ยวที่เดิม
มีสิบจังหวัดเพิ่มขึ้นมาอีกสองจังหวัดครับ

เท่ากับว่าตอนนี้ทั่วประเทศสามารถท่องเที่ยว
แล้วนั่งดื่มแอลกอฮอล์ได้ทุกพื้นที่
ภายใต้กรอบเวลาไม่เกิน ยี่สิบสี่ นาฬิกาหรือเที่ยงคืนนั่นเอง
ท่านนายกรัฐมนตรียอมรับว่าการปรับพื้นที่ควบคุม
เพื่อให้สอดรับกับมาตรการการท่องเที่ยว
หลังจากสถานการณ์ควบคุมผู้ติดเชื้อในไทยเริ่มดีขึ้น
เพื่อให้เศรษฐกิจเดินหน้าไปได้
มติที่ประชุมจึงเห็นควรมาตรการปลดล็อกเหล่านี้ครับ

ก็มีการปรับความเหมาะสมเช่นกัน
คือผู้ที่เดินทางเข้าประเทศ

หากรับวัคซีนครบตามเกณฑ์

นี่ก็เป็นมาตรการที่สบคประกาศออกมาในวันนี้
ก็เรียกว่าเป็นการเปิดประเทศแหละนะคะ
เพื่อที่ให้เศรษฐกิจดำเนินต่อไปได้
แต่ว่าก็ยังต้องป้องกันตัวเองกันไว้